และหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของน้องเมย์ด้วย
เขาได้มีการรวบรวมตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคม
แล้วก็ในการรวบรวมมีบุคคลที่มีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นหมอดูอีทีคุณแหวนธิติมาดรสุรินพิษสุวรรณ
คิดยังไงรู้สึกยังไงบ้างทางครอบครัวบอกว่าเป็นเกียรติมากนะ
แต่ถูกรวบรวมให้อยู่ในกลุ่มของบุคคลที่มีความสำคัญ

ก็บอกว่าเชื่อว่าที่เขาอยู่ในกลุ่มนี้
เป็นเพราะว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเมย์ยังไม่ชัดเจน
แล้วก็เป็นบุคคลที่อยู่ในความสนใจของประชาชน

คนก็อยากรู้ ว่า จริงๆ แล้ว สาเหตุการเสีย ชีวิตของน้องเมย์ คืออะไร กันแน่ถาม กับ ทาง กองทัพไปแล้ว ว่ารอย ช้ำและกระดูกที่มันหั
ครอบครัวของน้องเมย์ค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่
ทั้งพี่สาวนะคะนายพิเชษนางสุกัญญา
นางสาวสุพิชาตัญญาการค่ะ
ก็ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชน
พอรู้ข่าวว่าน้องเมย์ได้รับการจัดอันดับ
ให้เป็นหนึ่งในสามสิบคนดังผู้จากไปในปี สองพัน

เลี้ยว หลัง รำลึก แด่เหล่าคน ดังผู้ จากไป ในปี สองพันเอกสารเกี่ยวกับการ แพทย์เนี่ยขึ้นมา ต่อสู้กับทางคำแถลงคะ
ทางครอบครัวบอกว่าถือว่าเป็นเกียรติของครอบครัวค่ะ
เพราะว่าน้องเมย์เป็นแค่เด็กธรรมดา
เมื่อเทียบกับอีก ยี่สิบเก้า คนที่ได้รับการจัดอันดับ

น้องเมย์ได้รับเกียรตินี้ก็น่าจะเป็นเพราะสาเหตุการเสียชีวิตนี่แหละ
ที่ยังไม่ชัดเจนว่าสาเหตุคืออะไร
พี่สาวของน้องเมย์นะคะนางสาวสุพิชชา
ก็พูดถึงความคืบหน้าเรื่องของคดีด้วยนะคะ
ก็บอกว่าเท่าที่ได้รับแจ้งจากตำรวจก็คือ
มีการสอบปากคำเพิ่มเติมโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่กองแพทย์ของโรงเรียนเตรียมทหาร
ที่เพิ่งจะให้ความร่วมมือในการสอบปากคำ
เดี๋ยวช่วงกลางเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
จะมีการทำหนังสือขอรับเอกสารสรุปผลการสอบสวน

ที่ก่อนหน้านี้เคยได้รับเชิญให้เข้าไปรับฟังการสอบสวน

ส่วนกรณีที่มีการแถลงข่าวเรื่องของการตกบันได
ทางครอบครัวยังคล่องใจนะคะ

ตกวันไหนตกตอนไหนเวลาไหน

เคยถามกองทัพไปแล้วว่ารอยช้ำซี่โครงหักเนี่ยเกิดจากอะไร

ทางครอบครัวรับเงินจากกองทัพไปหรือเปล่า
เคลียร์กับกองทัพไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เห็นช่วงนี้เงียบไปเงียบหายไป
ทางครอบครัวก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
เดี๋ยวช่วงปีหน้าช่วงสักประมาณกลางเดือนมกรานะคะ
จะทำหนังสือส่งไปที่กองทัพไทยก็คือ
เราจะขอเข้าพบเพื่อไปดูเอกสารเกี่ยวกับการสอบสวนค่ะ
ต้องต้องบอกว่าจากการที่กองทัพแถลงข่าว
เหมือนกับว่าเราพูดคุยกันผ่านสื่อมากกว่า
แบบมานำเสนอข้อเท็จจริง

ก็ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่เพิ่มเติมอยู่ในเอกสารตัวนั้น
หรือว่ามีข้อมูลอะไรเราก็จะนำมาประกอบกับข้อเท็จจริงที่เรามี
ผลชนะสูตรเรื่องของอวัยวะค่ะ
ซึ่งซึ่งมันยังไม่ออกแล้วก็ยังไม่ได้
เราก็ต้องรอเราทำได้แค่รอ
หลายคนก็พูดว่า เหมือนกับ
เราเป็นแค่จุดหนึ่งไปสู้กับกองทัพ
ทั้งกองทัพคุณไม่มีวันชนะ
หรือคุณไม่มีวันทำอะไรเขาได้

เหมือนกับตัดกำลังใจเรามาก

คือตอนนี้ทำมาถึงได้ถึงจุดนี้

แต่ก็คือมันจะไปสุดหรือจะไปตันตรงจุดไหนเนี่ย
เราพูดไม่ได้คือหนูมีหน้าที่ทำให้เรื่องมันที่สุด
ขณะที่นายพิเชษพ่อของน้องเมย์ยืนยันว่า
เชื่อว่าสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย
น่าจะมาจากเรื่องราวที่ถูกรุ่นพี่สั่งทำรงวินัย
หรือว่าสั่งซ่อมนะครับ

และทำให้รุ่นพี่คนดังกล่าวถูกปลดจากการเป็นรุ่นพี่บังคับบัญชา
ชายต้องการหาที่ปลอดภัยเนื่องจากเมื่อลงจากกองพยาบาลก็จะถูกทำโทษอย่างต่อเนื่อง แต่ก็จะยังคงเดินหน้าหาคำตอบที่แท้จริงต่อไป
เอาข้อเท็จจริงมาว่าใครเป็นผู้กระทำครอบครัวผมจะได้หมด ความคาใจว่า
เหมือนกับแบบลูกผมถูกกล่าวหาอย่างเดียวว่าเขาเสียแล้ว
เขายังถูกกล่าวหาเลยว่าถูกพ่อบังคับมาเรียน
มีโรคประจำตัวอย่างนี้นะเป็นโรคหัวใจหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ย
ตรงนี้คือผมยังต้องหาอยากให้เขาหาความจริงมามาแก้กับผม
ปีนี้ไม่มีความสุขเลย ใจก็เหมือนเดิมๆไม่เหมือนทุกๆปีครับ
ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะไปไหนครับไม่รู้ไปเพื่ออะไร
มีแต่คิดอย่างเดียวนั่งมองอย่างเดียวว่า ทางกองทัพจะมีข่าวอะไรใหม่
มาให้ทางครอบครัวผมได้ฟังบ้าง ส่วนคุณแม่นะคะคุณแม่สุกัญญาก็บอกว่า
ตั้งแต่วันที่น้องเมย์เสียชีวิตจนถึงวันนี้ ยังร้องไห้ทุกคืนคุณภาคภูมิ ครับ
แล้วก็ช่วงปีใหม่เนี่ยปกติแล้วครอบครัวจะไปพักผ่อนกันที่เขาใหญ่
แต่ปีนี้เนี่ยปีใหม่แล้วเนี่ย คนที่รักมากที่สุด จากไป ก็ยกเลิกไม่ไปแล้วนะคะเขาใหญ่ ครับ
ทุกวันนี้ความรู้สึกของครอบครัวไม่เคยดีขึ้นที่อยู่ได้เนี่ยเพราะกำลังใจจากคนทั้งประเทศเท่านั้นค่ะ